ค่ะทีนี้งบเนี่ยเดิมเป็นงบของพัฒนาจังหวัด นะ

รวมทั้ง งบประมาณที่อาจจะต้องใช้เพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าได้ประสานโยธาแล้วก็ผังเมือง

เข้าใจว่าโครงสร้างด้วยตอหม้อที่เป็นที่เป็น ที่เป็น อาจจะไม่ได้

กรีตเป็นซีเมนต์เนี่ย มันน่าจะหมดอายุด้วย มันน่าจะหมดอายุ ทีนี้ทีนี้ปุ๊บหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องนะก็จะมีในส่วนของของจังหวัดที่เป็นงบของเรา
เจ้าเมืองเราก็หวังดี แล้วก็ ท่านก็มีมุมมองเรื่องของชลประทานด้วย เรื่องของทางหลวงชนบทด้วย แล้วก็โยธาธิการ